ต่อกันที่เรื่องราวนี้บ้างดีกว่านะ
ดาราเนี่ยเราเห็นโอ้โหทั้งสวยทั้งหล่อ

ณเดชน์คุกิมิยะคนนี้บอกเลยโอ้โห คุณ รูปมุม เหนียงเหรอ ฉันเนี่ย
นี้ให้แจ๊กกะลีนยังไม่กล้าถ่ายเลยบอกตรง
นี่คือมุมแบบช็อตทำร้ายร่างกายมากที่สุด ใช่เห็นเหนียง
เสยขึ้นไปขนาดนี้นะณเดชน์เนี่ยคนดีคนเดิมจะแหมเล่น
ทักทายแฟนด้วยภาพสุดฮาเลยนะทำหน้าตาเทลนส์แบบนี้
เรา เอฟ ซี เนี่ยไม่ยิ้มตามให้มันรู้กันไปค่ะภาพเนี้ยพี่ณเดชน์
เขินอยู่หนึ่งกลุ่มนะคะ เออณเดชน์มาแล้วจะไม่มี
ยาย่าได้ยังไงคะมีพี่ณเดชน์ก็ต้องมียาย่าสิคะ
ภาพนี้เลยนี่ฉันเต้นระบำบำบำบำบำบำเออ เธอนึกถึงเพลงบัมบัมบัม
ใช่ไหมฉันนึกถึงเพลงปามี่ อ่าแต่แต่แต่ดำแต่ดำนี่ไง เออ เออแต่ว่าก็คือท่าหลุดแต่น่ารักอยู่เหมือนเดิม ทำไมอะ เนี่ย แจ๊กกะลีน เพลงถูกสักเพลง ประหนึ่งว่าท่านเต้นรำอยู่กับทุ่งหญ้าใส
ลมแสงแดดอากาศแบบนี้เออน่า
ก็น่ารักนะคะแบบสบายแบบนี้เนาะ ใช่ค่ะกว่าจะได้ลงรูปสวยให้เรากดไลค์ก็ต้องมีรูปหลุดๆกันบ้างนะคุณผู้ชม

ชมวิถีเน็ตไอดอลตัวจริงนี่
ตาปลือจือปากจือจริงไหมล่ะหลับตาไปเลยค่ะนี่
เขาไปกินอาหารนอกบ้านทั้งทีก็ต้องมีคอนเทนต์คุณค่ะแต่งตัวสวยไปเนาะ
ว่าแต่ว่ารูปนี้คุณแม่เขาลงไว้เหมือนว่าจะตั้งใจแกล้งตัวเองหรือเปล่าไม่รู้
คือมือนึงเนี่ยก็ถือซ่อมอีกมือนึงถือโทรศัพท์
แล้วก็หลับตาไปเลยจ้าเออแต่ก็ยังสวยอยู่นะคุณ

กับสาวร่างเล็กคนนี้น้องเต้ยนะคะเต้ยจรินพรเป็นไง
บอกเลยว่าได้ทรงนี้เนี่ยนะคะต้องฟังดีคุณค่ะ

ตั้งใจเก๊กหน้านิ่งถ่ายรูปเท่านั้นแหละค่ะ
กับแฟชั่นเลยนะคะอย่างสถานนิตยสารอะไรอย่างนี้
ต้องแอบเทคนิคไว้ก่อนนะทำหน้ามั่นใจเข้าไว้
รับรองว่าสวยเหมือนสาวแต้วต่อให้ลมแรงแค่ไหน
ก็เอาอยู่ แต่ดิฉันทำแล้วอาจจะพังก็ได้นะคะ
ฉันเคยเห็นคุณทำอยู่ผมคุณเอามาปิดทั้งหน้าคุณเลย
คุณผู้ชมปิดท้ายด้วยเธอคนนี้ค่ะ
น้องมิวนิษฐาโอ้โหว่าที่คุณแม่สุดสวยของเรานะคะ
นี่เขาบอกว่าเป็นรูปหลุดรูปแคนดิตแล้วนะคะทำตาหยีนิดนึงนะคะ
แล้วก็แบบว่าเหมือนตบมือดีใจว่าเพื่อนแซวอยู่
เอิกอากอยู่นะคะหลุดแล้วยังสวย
นะคะถ้าให้เราทำนะคะรับรองว่าหลุดหมดเลยค่ะ

รูปแรกแบบตามคุณณเดชน์เขา
เสยเหนียงขึ้นมาต้องกล้าเบอร์ไหน
นี่ขนาดว่าเป็นพระเอกหล่อนะไม่คีบลุกเลยนะณเดชน์น่ารัก